การละเล่นแบบโบราณในงานประเพณีนี้นะครับ
อยู่ที่จังหวัดพยาวเป็นงานประเพณีล้านนาโบราณ
เป็นงานพิธีชุมนุมผีครับ

แต่เป็นงานประเพณีเป็นงานที่เขาจะมีการละเล่นมาสังสรรค์กัน
นี่แหละครับการละเล่นอย่างแรกกันเลยก็คือการรำหอกรำดาบ
มีพิธีกันนะครับแล้วก็จะมีบรรดาร่างทรงมาถือหอกถือดาบออกมารำ
แล้วก็ประชันฝีมือแทงหอกแทงดาบกัน
ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้เออร่ายรำกันไป
ลักษณะก็จะเป็นแบบเฉพาะตัวของเขาเอง
ส่วนการละเล่นที่สองและที่สามนะครับ

ยังไงเดี๋ยวเรามีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันแบบเต็มๆ full option กันไปเลยครับ ไปค่ะ ขี้ปุ่มขี้ปุ่ม
โอ้โหดูสิครับสนุกสนานแล้วก็เชียร์กันยังก็เชียร์มวย
สนุกนะนี่เป็นงานเลี้ยงผีจริงเหรอ

คือมันเป็นงานประเพณีที่ชาวบ้านเขาได้มารวมตัวกันแล้วก็มาสร้างความสนุกสนานคื้นเครงกันซะมากกว่า
แล้วก็เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนด้วย
แล้วความสนุกสนานเท่านี้มันยังไม่พอนะ
ยังมีการเล่นอีกอย่างก็คือการยิงนกด้วยธนู

และเป็นการละเล่นแล้วก็ยังมีอีกอย่างก็คือการเล่นล่อรังต่อตีรังแตน

โอ้โหมีการมาเล่นแบบนี้ด้วยนะ
แล้วก็มีการละเล่นปิดท้ายด้วยการละเล่นพายเรือท่อแพรครับ
อย่างอันนี้นี่นะยิงนกด้วยธนูใช่ไหมคะ

ก็ถือว่าเป็นงานประเพณีสำหรับการละเล่นเนี่ยนะครับเป็นการจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบดั้งเดิมของชาวล้านนา
ที่ได้ดำรงชีพอยู่กับสัตว์อยู่กับป่าอยู่กับน้ำอยู่กับธรรมชาตินั่นเอง
ในยุคสมัยโบราณแล้วก็มาเล่าต่อกันฟังผ่านการละเล่นแบบนี้
สุดยอดนะเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบร่ำโบราณของชาวล้านนาเขา